ไอ้ที่บอกว่าได้ล้านเนี่ยคือยังไงล่ะครับ
ผมได้ทองล้านจากคาราบาวครับ
เดี๋ยวเราลองย้อนกันดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณอภิวัตโตพิทักษ์ครับ
มาลุ้นโชคกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง นี่เอง แล้วไงต่อล่ะครับทีนี้

แล้วก็เอาไปทำอาชีพตามฝันครับ
ดี เพราะคาราบาวเขาช่วยพลิกชีวิต
ปลดหนี้ต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนไทย

ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง บอกเลยนะครับ
วันนับวันเนี่ยยิ่งหลงรักคาราบาล
กรีดเลือดออกมาเนี่ยนะหยดติ๋งหยดติ๋งหยดติ๋งเลยนะ
เป็นเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

ยไปทำแผล เออ อะแล้วยังไง ไหนคุณรักแค่ มีกี่นิ้วแล้วตอนนี้
นี่ไงตอนนี้ผมมีอยู่ห้านิ้ว
แต่ใจจริงตอนนี้อยากจะให้เหลือแค่สอง
เป็นคาราบาลแบบนี้ไงครับ

ตัดกันไปเท่าไหร่คนแถวนี้ทำไมโวยวายใส่ผมดังจังเลยครับ

ผมชอบไปเขา เพราะว่าอะไรจะได้มีเขาเหมือนคาราบาว

เราไปเที่ยวไหมช่วงนี้ใกล้ปลายปีแล้วอากาศเย็น

ดีลำปางน่ะยังไม่หนาวเท่าลำพัง
ถ้าอย่างนั้นก็ไปเขาค้อก็ได้นะคะคุณเพราะมันก็หนาวเหมือนกัน
เออเขาค้อเหรอยังไม่ท้อเท่าเขาไม่ง้อ

เขาใหญ่ยังมีช้างแต่คนข้างพี่ไม่มีเลย
ช่วงนี้คุณดูดูท้อแท้สิ้นหวังเนอะ

ไปเที่ยวใจอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวแบบไร้สาระ
แต่การเงินและฐานะมันไม่อำนวยอะครับ

ว่าคุณสามารถขี่ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ได้ด้วย

เขาช่วยเหลือคนไทยในการต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้

คาราบาลแดงเขายังยืนราคาที่ สิบ บาทเหมือนเดิม

กันเลย เฮ้
โหเยอะมากนะคะ
ทำเป็นเล่นถ้านับเนี่ยเป็น

ติการุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคุณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที